คุณผู้ชมคะค่าไฟเดือนที่ผ่านมาเป็นยังไงกันบ้างคะ

คือบ้านผมเนี่ยบินยังมาไม่ถึง

นี่ก็หวั่นใจอยู่เหมือนกันนะบ้านมันอยู่กันหลายคนด้วย
แต่ล่าสุดที่ออกมาฟาดเรียบร้อยแล้ว

ค่าไฟเพิ่มขึ้นเท่าตัวไม่ว่า
ใช้จริงก็ประมาณนึงแหละ

ภาษีมูลค่าเพิ่มแปดร้อยกว่าบาท

นี่แค่เดือนมีนานะคะ นี่แค่เดือนมีนา เธอฉันเพิ่งเห็น หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยสามสิบแปดบาทจุดเจ็ดหกสตางค์ ขึ้นมาเกือบเท่าตัวค่ะ

คุณจริงๆใช้ไป หนึ่งสองหกห้าสามจุดศูนย์ห้า นะฮะ
แต่ว่ามีภาษีมูลค่าเพิ่มค่ะ

ย หัว

คุณดูบินค่าไฟเดือนมีนาคม

คือพี่เอกกี้เนี่ยก็เล่าบอกว่า
ปกติค่าไฟที่บ้านจ่ายเดือนละประมาณ หกพันถึงแปดพัน บาท

มีคุณแม่แล้วก็พ่อบ้านแม่บ้านอยู่ด้วย
ปรากฏค่าไฟมีนาคมมาเนี่ย

เขาบอกว่าใช้จริงหมื่นสองกว่าบาท
แต่ภาษีมูลค่าเพิ่มอะ

ต้องทิ้งท้ายว่าเมษายนนี้

ทำไมต้องปรับเพิ่มหน้าร้อนตลอด

ใช่ไงทำไมต้องขึ้นแต่หน้าร้อนขึ้นหน้าหนาวบ้างไม่ได้เหรอ

ใช่ค่ะได้บินค่าไฟ

พนักงานที่จดมิเตอร์บอกว่าไงรู้ไหมคะ

ตัวเลขมันสูงมากเลยครับก็เลยไม่กล้าใส่ในบิน
ให้เจ้าของบ้านนำบินไปติดต่อการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ

เป็นเจ้าของบ้านนะเป็นชาวบ้านที่จังหวัดขอนแก่น
บอกได้ยินแบบนี้รู้สึกไม่สบายใจเลย
เลยเอาบินไปสอบถามเพื่อความกระจ่าง
ค่าไฟเธอเท่าไหร่รู้ไหมคะ

พอไปถามเจอไปหกพันห้าร้อยกว่าบาท

ที่ค่าไฟมันพุ่งขึ้นมานี่เกือบสามเท่านะพี่อุ่น
พี่อุ๋ยคือจากปกติจ่ายเดือนละสองพันอะ

เกิดจากการใช้ไฟฟ้าในบ้านและค่า เอฟ ที ที่เพิ่มขึ้น
เบื้องต้นเธอเลย บอกว่า วิหกพัน ห้าไม่มีเงิน จ่ายอะ ค่ะ เราใช้ไฟเนาะ แล้ว เราก็จ่าย ค่าไฟ ทุกเดื

เป็นสองครั้งในช่วงรอบบินเดือนเมษายน

คือต้องผ่อนจ่ายค่าไฟกันแล้วนะพี่อุ๋ย

ซึ่งการไฟฟ้านครหลวงเขาออกมาชี้แจงข้อสงสัยนะคะ
เพราะว่าคนก็ออกมาโวยกันเยอะแหละ
ว่าโอ๊ยค่าไฟเดือนมีนามันพุ่งพลวดอะไรขนาดนี้

หนึ่งความร้อนที่สูงขึ้น
ก็เลยทำให้ความต้องการใช้พลังงานไฟฟ้าสูง
รวมถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าก็ทำงานหนักเพิ่มขึ้นไปด้วย
ยกตัวอย่างถ้าเราเปิดแอร์วันละสิบชั่วโมง
ควบคุมอุณหภูมิภายในห้องที่ ยี่สิบหก องศาเซลเซียส

อากาศข้างนอกอุณหภูมิสามสิบองศา
แอร์จะลดอุณหภูมิแค่สี่องศาถูกไหมคะ

อากาศข้างนอกมันทะลุไปสี่สิบองศาเซลเซียส
แอร์ต้องลดอุณหภูมิให้ได้ถึงสิบสี่องศา
ถึงจะสามารถปรับให้มันอยู่ที่ยี่สิบหกได้
แปลว่ามันต้องทำงานหนักกว่าเดิม

จากที่จะลดแค่สี่มันต้องลดสิบสี่
มันก็เลยกินไฟมากขึ้นเพราะมันทำงานหนักขึ้น
เพราะฉะนั้นไม่ต้องงงว่าทำไมเปิดแอร์เท่าเดิม
แต่ค่าไฟมันเพิ่มพลวดพลวดขนาดนี้

แอนเลยต้องทำงานหนักขึ้นค่ะ
แต่ว่าคนที่เขาซื้อพัดลมมาใช้นี่เขาก็สงสัยไงว่า
ถ้าไม่ได้เปิดแอร์แล้วเปิดพัดลมมันก็เหมือนกันเหรอ?
ก็บ้านที่ใช้พัดลมแทนหรือว่าประหยัดลงแล้วเนี่ย

เพราะอย่างอื่นเรายังมีอีกใช่ไหมภาษี

ทีภาษีมูลค่าเพิ่มต่างนะคะ

เพราะว่าคณะอนุกรรมการ
หน่วยละสี่จุดเจ็ดเจ็ดบาท
อาจจะมีมติเหลือ สี่จุดเจ็ดศูนย์ บาท
ก็ต้องรอฟังความชัดเจนจากคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานอีกครั้งหนึ่งนะคะ

เดี๋ยวมีไว้ให้ดูรัฐบาลหน้าหน่อยก็แล้วกัน

นโยบายเรื่องพลังงานเรื่องค่าไฟมากันเต็มเลย

อย่างเพื่อไทยบอกจะลดราคาพลังงาน
แก้ปัญหาพื้นที่ทับซ้อนทรัพยากรในทะเล
หนุนโซล่าลดค่าไฟ

พลังประชารัฐบอกค่าไฟครัวเรือนเนี่ย
ควรจะหน่วยละ สองจุดห้า บาทเท่านั้นนะ
เดี๋ยวจะผุดโซล่าประชารัฐด้วย
นี่ภูมิใจไทยเขาบอกเขาจะลดค่าไฟ
ให้สี่ร้อยห้าสิบบาทต่อเดือน ใครซื้อจักรยานยนต์ไฟฟ้า โอ้โห
จะผ่อนเดือนละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้น ก้าวไกลจะลดค่าไฟเจ็ดสิบสตางค์ต่อหน่วยทันที อ่านี่ฮะเห็นไหมประชาธิปัตย์ก็จะ ใจป้ำเหมือนกันนะ เออ

ชาติพัฒนากล้าจะรื้อโครงสร้างพลังงาน

บอกจะเลิกสัญญาธาตุแก้ค่าไฟแพง

ค่าไฟต้องไม่เกิน สามจุดห้าศูนย์ บาท

ทำไมไม่ลดไม่ดูแลอะไรยังไงกันบ้าง